คนที่อาจจะให้การช่วยเหลือนักโทษแป้ง
หลบหนีตอนหลังปะทะที่เขาบรรทัศน์

แต่มีเรื่องรายละเอียดออกมาทุกวันทุกวันทุกวันให้ตาม

จนมันผ่านข้ามเดือนแล้วอะค่ะแล้ว
เดี๋ยวให้ดูเมื่อวานจริงก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สำคัญนะ
เพราะว่าศาลมีนัดที่จะพิจารณาคดี
ปรากฏว่าคือแป้งก็ยังหลบหนีอยู่ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นศาลก็เลยต้องเลื่อนออกไปค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้มีออกหมายจับเพิ่มเติมด้วยนะ

เพราะว่าคดีเยอะเหลือเกินของแป้งนาโนตเนี่ยนะคะ

เขาจะมีการพิพากษาคดีที่แป้งนาโนดพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ตอนปี หกสอง

สารก็ต้องเลื่อนการอ่านคำพิพากษาออกไป
ไปเป็น ยี่สิบห้า ธันวาเก้าโมงเช้าค่ะ
โดยคดีนี้เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าย้อนไปนะ
ที่สถานบันเทิงในพื้นที่อำเภอเมืองพัทธลุง
ตั้งแต่ เก้า กันยานี่ไง เก้า กันยา หกสิบสอง
กลุ่มของแป้งทะเลาะกันในสถานบันเทิงกับกลุ่มตำรวจ
แล้วก็ชักปืนออกมาขู่ไอ้ที่วงนั้นน่ะปืนนะคุณผู้ชม
ลักษณะจะเจาะยิงตำรวจด้วย
แล้วสองกลุ่มก็วิ่งไล่กันอันนี้ข้างในใช่ไหมตัดภาพไปข้างนอก

รถตู้สีขาวเนี่ยก็มารับกลุ่มชายชะกันออกไป
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่ได้มีคนเจ็บไม่ได้มีคนตาย
แต่ว่าสพเมืองพัทธลุงก็ต้องดำเนินคดี
กับแป้งแล้วก็พวกข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
แล้วก็พกพาอาวุธปืนนี่แหละค่ะเห็นไหม
ออกมาตรงหน้าร้านตอนลานจอดรถตอนประมาณตีสองกว่า
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เก้า กันยา หกสอง
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ย
สารจังหวัดพัทธลุงเนี่ยมีการออกหมายจับเสียแป้งเพิ่มนะ
ข้อหาอะไรร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
หมายนี้มันมาจากตอนที่เหตุยิงปืน
ที่ถนนในอำเภอกงหราที่พัทธลุงตอนปี หกสี่
พฤษภาหกสี่ตอนทุ่มกว่า
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่เขาเก็บปลอกกระสุนเก้ามม.

แล้วก็จากการตรวจสอบปลอกกระสุนเนี่ยพบว่าตรงกับปลอกกระสุนที่
แป้งนาโนตยิงปะทะกับตำรวจบนเทือกเขาบรรทัศน์
คือมันเหมือนกันที่ยิงประทะวันที่แปดเนี่ย
ก็เลยนำมาสู่การออกหมายจับเสียแป้งเพิ่มเติมเมื่อวานนี้ด้วย

แล้วเมื่อวานนี้ครับตำรวจก็ไปพร้อมหมายค้นเลย
หมายค้นบ้านห้าจุดเลยนะ

ที่ สำคัญ ไปเจอทั้งลูกน้อง ที่มีการ เอาปืน เนี่ยคุณผู้ช สถาน ฎีกา ศาล อุทธรณ์ และก็ศาลชั้นต
ไปฝังดินไว้พร้อมกระสุนด้วยอีกเพียบ
ครับ ผมตอนนี้ ไอ้มันมันมันเป็นไอ้ไอ้นู่นด้านเน่าไปน้ำไปเลยแล้วก็หมด ตาราง มีคุมตรงไหม เนี่ยมีมีรูปมีรูปไหม

มีแมกกาซีนที่ใส่กระสุนเนี่ยเต็มเลยนะ

คือตอนที่ตำรวจสืบภาคเก้าเนี่ยไปคุมตัวสุรเชษฐ์จันเขียว
อายุสามสิบเก้าปีแล้วเขาก็ยอมรับด้วยว่า
เนี่ยเอาปืนผมเอาปืนมาฝังดินไว้
ในชายป่าในพื้นที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุง

ชุดพิสูจน์หลักฐานก็เอาปืนและกระสุนทั้งหมดที่เจอไปตรวจเปรียบเทียบกับกระสุนปืนที่ แป้งนาโนดใช้ก่อเหตุยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่บนเทือกเขาบรรทัดเมื่อ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
พูดถึงสุรเชษฐ์จันเขียวเนี่ยคุณผู้ชมเขาเป็นหนึ่งในสี่คนสนิทของต้อธนงศักดิ์
ส่วนที่กำลังเอาหมายสารค้นบ้านเหมือนกันช่วงเช้าเมื่อวาน
ปฏิบัติการครั้งนี้ตำรวจนำหมายสารค้นห้าจุดในจังหวัดพัทลุงไล่ไปเลย
ตั้งแต่บ้านของธนงศักดิ์เนี่ยต้อธนงศักดิ์
รวมไปถึงลูกน้องคนอื่นทั้งนายอัชฮันอายุสามสิบปี

ที่เป็นเจ้าของปืนแล้วก็กระสุนเป็นร้อยนัดนั่นนะคุณผู้ชมที่ฝังดินอยู่
จริงมีอีกคนนึงคือนายกัมปนาศอ่อนสงฆ์
แต่กัมปนาทเนี่ยแม่การข่าวไวไหวตัวทันหลบหนีไปได้ครับ
ทั้งหมดก็โดนคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพักตะโหมดในคดี
ร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำความผิดหรือผู้ต้องหาให้ไม่ต้องรับโทษ
กรณีต้องสงสัยว่าทั้งหมดนี้ อาจจะเป็นทีมคุ้มกัน
พานักโทษแป้งนานดหลบหนีลงเขาบรรทัศน์
หลังจากปะทะกันเมื่อแปดพฤศจิกายน
แต่ว่าทั้งหมดก็ใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหา

ยังอยู่ต่อเนื่องกันเลยคุณผู้ชม
ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ยืนยันว่าอืม
มีหลักฐานนะมีหลักฐานว่ากลุ่มเครือข่ายของเสียแป้งเนี่ย
ท่านยืนข้างหลังเนี่ยนะโยงถึงการพาหนี
การพาหนีหลังเกิดเหตุเกิดเหตุปะทะนะจำได้ไหม
ว่าบนเขาแล้วตายไม่ตายตายไม่ตายเนี่ย

หลังจากคุมตัวผู้ต้องสงสัยทั้งสี่คนนะครับ
จากเขานะฮะลงมาแล้วก็มาค้นห้าจุด
พลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ระบุถึงปฏิบัติการดังกล่าวว่า
บุคคลทั้งห้ามีหลักฐานโยงถึงการหนี
หนีลงจากเขาบรรทัศน์ของเสียแป้ง

ท่านย้ำบอกว่าในปฏิบัติการเครือข่ายเสียแป้ง

เพื่อขอสนที่กำลังค้นบ้าน
แล้วคุมตัวบุคคลต้องสงสัยทุกรายชื่อนะ
แม้ในชั้นสอบสวนจะปฏิเสธเหรอปฏิเสธไปปฏิเสธไป
แต่ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานทางคดี
หลังจากสอบสวนตำรวจแจ้งข้อหาดำเนินคดีฐาน
ช่วยเหลือผู้กระทำความผิดหรือผู้ต้องหา
เพื่อไม่ให้ต้องโทษให้ที่พำนักซ่อนเร้น
หรือเพื่อให้เพื่อไม่ให้ถูกจับกลุ่มแล้วก็ส่งฝากขังตามขั้นตอนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขยายผลจะจับเพิ่มโชว์ครับตำรวจว่า
เรามีพยานหลักฐานนะครับว่ามีใครทำงานแบบไหนบ้างใช้รถอะไรรับใช้
ส่งนะครับ ไปส่งที่ไหน
คุณผู้ชมครับสำหรับการเข้าค้นเมื่อวานนี้
นอกจากน้องของกำนันชื่อดังแล้วก็ลูกน้องที่ซ่อนปืนสงครามแล้ว
อีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญคือการเข้าตรวจสอบร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้
มันสำคัญยังไงร้านก๋วยเตี๋ยวนี้อยู่ในซอยปานชูรำลึกตะบนพิมาร
อำเภอเมืองจังหวัดสตูน ไปยึดรถกระบะโตโยต้าสีขาวทะเบียนกรุงเทพ
มหานครครับน้องของนายอัชฮันอายุสามสิบปี
หนึ่งในผู้ถูกควบคุมตัวในปฏิบัติการเครือข่ายนี่แหละ
เครือข่ายเสียแป้งเนี่ยที่พาหนีเนี่ยเบื้องต้นตำรวจส่งรถคันดังกล่าว
พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์รอบคัน
รวมทั้งเดี๋ยวจะนำไปเปรียบเทียบกับข้อมูล
ว่าเป็นรถคันเดียวกับรถต้องสงสัยไหมที่ขับกรุยทางจำได้ไหมเอ
ขับกลุยทางพาเสียแป้งหนีไปลงเรือที่ท่าเรือที่ท่าเรือย่าน
บ้านบากันโต๊ะทิศ อำเภอละงูจังหวัดสตูนเนี่ย
แล้วออกอันดามันไปเนี่ยไปประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะอ้าว
ทำไมตำรวจสงสัยแบบนี้ ว่าว่าพาออกไปเพื่อนบ้าน นั่นน่ะสิ
แต่พบตรยังบอกว่ายังอยู่ในประเทศเออเอาไว้ก่อน
ไอ้นายอาชฮันเนี่ยนะ เขาปฏิเสธ เขาว่าไงอะพี่
ปฏิเสธเหมือนคนอื่นแหละแต่ตำรวจตรวจพบสารเสพติด
ถูกดำเนินคดียาเสพติดไปนะครับแต่รอพิสูจน์เรื่องรถ
เออทำไมอะทำไมตำรวจตำรวจชุดสืบเขาเขาคิดว่าเออ
ได้พาเสียแป้งลงเรือออกอันดามันไปประเทศเพื่อนบ้าน แต่ผบตร.
พูดวันก่อนว่ายังอยู่ในหรือว่าสับขาหลอกหรือไง

แต่คือเรื่องนี้นะตัวละครมันเยอะมากจริง
บางทีพอพูดชื่อในข่าวมาเราต้องมานั่งคิดว่า

อย่างพรานนกจำได้ป่ะนึกพรานนก
พรานนกนี่คือคนที่เป็นพรานป่า
แล้วมีวิชาอาคมอยู่ในพื้นที่บ้านตระ
และที่หายไปเป็นเดือนแล้วอะ
ที่เขาคาดการณ์กันว่าพรานนกนี่แหละ

เจอตัวพรานนกเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ
ก็เปิดใจคนนี้เลยพี่เบิร์ต

นี่เพิ่งเห็นตัวจริงเสียงจริงแล้วก็นั่งให้สัมภาษณ์เนี่ยนะ
พรานกนายพารดรจันเทพ
คือเป็นพรานป่าที่ชำนาญในการเดินป่าแหละ
แล้วก็มีวิชาอาคมอันดับต้นเลยในพื้นที่บ้านตระที่จังหวัดตรัง
เขาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐค่ะบอกว่ารู้จักรู้จักแป้งนาโนตจริง
แต่ไม่ได้ถึงขั้นสนิทก็เคยเห็นแหละ
ก็เคยเห็นแป้งนาโนตในบ้านตราดหลายครั้ง
แล้วพอหลังจากเหตุปะทะเมื่อ แปด พฤศจิกา
รานนกไม่ได้ไปไหนนะก็ยังอยู่ในพื้นที่
ก็ผมเดินผ่านหน้าตำรวจตั้งหลายทีตำรวจจำผมไม่ได้เองอะ
ผมไม่ได้เป็นคนพาแป้งนาโนดหนีซะหน่อย มันไม่จ่ายครับ ผมบอก
เจ้าหน้าที่มาครับผมก็เล็กมาอยู่ที่ชุมชนในคนมาครับโดยชาวบ้าน
ก็วินอยู่กันครับ แต่ผมมีจัดเดียงตัวตรงนั้นมันมันมันก็อยากกันครับพอพอ กระแสมันเร่งบปะตาบเจ้าเปะกับเสียเปงไม่ไม่ได้ตัวแล้วก็เขาลุกมาก็ว่าพุ่ม ป่าป่านี่ครับเป็นผู้นำทางเสียเปง กระเจมันเอง

แต่ตอนนั้นบางทีเจ้าหน้าที่เขาบางคนก็จำผมไม่ได้ครับ
แต่ช่วงหลังก็จะมีรูปแล้วแต่ว่าก็ ผมถือว่าผมไม่ได้ ป่าป่านแปลงเออป่าเสียแปลงนี่ที่ครับแต่ตั้งว่าก็ยังติดใจอะไรก็ไอ้ผมยินดีไอ้ก็ทบทวนครับ
รอผม อยู่ในชุมชนครับคนเรนอยู่ครับ ครับผม ใจอะ ก็ผมเดินผ่านหน้าตำรวจตั้งหลายทีตำรวจจำผมไม่ได้เองตำรวจจำไม่ได้ใช่ไหมไม่ใช่แบบว่ามีคาถาอาคมอะไรใช่ไหมพานกที่จะแบบกำบังกายไว้เออ
ตำรวจเห็นไม่ใช่ใช่ไหม ทีนี้แม่ของพรานนกค่ะคุณแม่ดาวิภาคุณแม่บอกดีใจ ลูกจะได้พ้นคำคอรหาสักทีว่าลูกฉันเนี่ยเป็นคนพาแป้งนาโนดหนี
ปกตินะรู้ไหมน้องนักข่าว ลูกแม่น่ะพรานนกนะเขาเข้าป่าเป็นเดือนอยู่แล้ว แล้วเวลาเขาเข้าป่า น้องนักข่าวก็เคยเข้าป่านี่ไปถามแซกสิเนี่ยมือถือสัญญาณมือถือมันจะติดต่อได้ที่ไหนเล่ามันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์หรอก แต่แม่ก็ไม่รู้นะ ว่าลูกแม่รู้จักแป้งนาโนด
การส่วนตัวหรือเปล่าจากที่ฟังดู
ก็ยังไม่ได้แจ้งไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาอะไรนะคะ ครับ
มีประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมอยากจะถามคุณผู้ชมว่า

แปดพฤศจิ โหย เขาปะทะกันบนเขาจริงไหมแล้ว ฝั่งแป้งนาโนดเนี่ย

ดอมคือบนเขามันก็ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดหรืออะไรจะมายืนยัน
กล้องติดตัวเจ้าหน้าที่ก็น่าจะไม่มีด้วย

แต่จำได้ไหมเมื่อกี้ที่เขาออกหมายเพิ่มน่ะ
เขาบอกว่าไปได้ปลอกกระสุนปืนจากการยิงปะทะกัน
แล้วมาเทียบแสดงว่ามันต้องมีการยิงกันเลย
เพราะไม่งั้นปอกมันไม่หล่นออกมาหรอก
แต่คลิปแรกที่แป้งนานโหดมาเปิดใจ
เขาบอกผมไม่ได้ยิงปะทะเลยมีแต่ฝั่งนู้นยิงเป็นสิบนัด
ผมจะไปยิงได้ยังไงผมเห็นอยู่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็มีครอบครัว

ยิงได้เลยคุณผู้ชมงั้นต้องฟังฝั่งของตำรวจแดนไทยห้าสี่บ้าง
เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษชุดแรกเลยบนเทือกเขาบรรทัศน์
เขามาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
คนนี้คือพันธุ์ตำรวจเอกพรมพัฒน์สนิทศรี
และท่านเป็นรักษาราชการแทนผู้กำกับการ
ปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาคเก้าครับ
พันตำรวจเอกพรหมพัฒน์นี่แหละที่นำกำลังไปปะทะกับแป้งนาโนดบนเทือกเขาบรรทัด
เล่าให้ฟังแบบนี้ ตอนเขานำกำลังตำรวจชุดแดนไทยห้าสี่ สิบสองนายขึ้นเขาไป
ไปที่จุดซ่อนตัวของแป้งนาโนดตามที่ได้รับข้อมูลมาจากสายข่าว
ตอนนั้นเนี่ยพวกเขาเดินป่ามาแล้วสี่วันมีคนบาดเจ็บด้วยนะ
บาดเจ็บคือเท้าอักเสบก็เลยสั่งพักไปแล้วก็ส่งชุดลาดตระเวนล่วงหน้าไปดูเป้าหมายก่อน
กระทั่งใกล้ถึงพื้นที่เป้าหมายแล้วอีกประมาณห้าสิบเมตรเนี่ยตำรวจกำลังจะปีนหน้าผา
มีสุนัขตัวหนึ่งวิ่งมาหาตำรวจต้องกระโดดลงจากความสูงห้าเมตร
หลบซ่อนตัวหลังต้นไม้ใหญ่และก้อนหินจังหวะนั้นเองอันนี้พันตำรวจเอกพรหมพัฒน์เล่านะคุณผู้ชม
เขาบอกจังหวะนั้นเอง เป็นตอนที่แป้งนานดซึ่งตั้งแคมป์อยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่
เป็นจุดที่เขาเรียกว่าชัยภูมิดีกว่าตำรวจอะจุดสูงคม
หันไปเห็นสุนัขวิ่งลงมาหาตำรวจพอดีก็เลยเอาปืนยิงใส่ตำรวจก่อน
นี่เป็นภาพจำลองเหตุการ ณ์ ใครนึกไม่ออกเป็นแบบนี้อ่า นี่นี่ นี่
ย้ำอีกทีพันตำรวจเอกพรหมพัฒน์บอกฝั่งแป้งเนี่ย ยิงใส่ตำรวจก่อน
ตำรวจก็เลยต้องยิงตอบโต้ใช้อาวุธปืนกลสั้นลำกล้องสั้นที่พกพาสะดวก
แบบที่แป้งนาโนตบอก และไม่ได้คิดจะวิสามันตามที่แป้งนาโนดกล่าวหา
เอ็ม สิบหก กระแทกต้นไม้ จนมันหลุดอะจนเสียหายเลย
ปืนเสียหายเลย และรองเท้าก็หลุดไปข้างหนึ่ง อ่าอ่า
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เก็บไปตรวจ ดี เอ็น เอ แล้ว
ยืนยันว่า ดี เอ็น เอ ที่พบนั้นตรงกับนักโทษแป้งครับ

แล้ว คือแสดงให้รู้ว่าเราคือเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ตำรวจร้อยหมดแล้ว
แต่ว่าตอนนั้นเขาไม่ฟังแล้วเขาไปอย่างเดียว

กระสุนนัดแรกเนี่ย ไปโดนก้อนหินด้านหลัง
เหมือนกับก้อนหินด้านหน้าเนี่ย
บังเขาอยู่บังตำรวจอยู่

ก็ยิงเฉียดมาแล้วก็ไปโดนข้างหลังนัดหนึ่ง
แล้วก็มีต้นไม้ข้างหน้าโดนสองนัด
ที่ยืนยันว่าเราถูกยิงก่อน

สุนัขที่ชุดแดนไทยห้าสี่เขาบอกเขาเจอ

ขามันขาดขาดเนี่ย นั่นแหละคือตัวต้นเหตุที่
วิ่งมาหาตำรวจแล้วทำให้แป้งเนี่ยไหวตัวทัน
ตัวนี้คุณผู้ชมฮะหลังอาดำเนี่ย

ตอนนี้ตำรวจชุดแดนไทยห้าสี่ก็

กลับไปดูแลที่กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ

ลักษณะนิสัยมันเป็นยังไงก็ร่าเริงดี

ฉะนั้นต้องตัดสินใจแล้วล่ะคุณผู้ชม

จะเชื่อพันธุ์ตำรวจเอกพรมพัฒน์ ค่ะ
รองผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคเก้า

แล้วฝั่งแป้งนานดนี่แหละเป็นคนที่ยิงเปิดฉากก่อนเลย

ที่แป้งนาโนตบอกโอ้ยผมไม่ได้ยิงเลย
ฝั่งนั้นหวังจะมาวิสามันผมอย่างเดียวเลย